คนมาห้าคนจะลุมกระทืบเอ็มปรากฏว่าเอ็มเอาเหล็กขูดชาร์ปแทง
ไปซะแล้วกัดนิ้วไปซะเหตุการณ์เป็นแบบนี้

กันเลย ไหนมีดมาพี่ขอมีดก่อน เอาไหนอยู่ไหนเอาออกหรือยัง อ๋อมันตรงนี้มานี่นี่นี่นี่นี่อ๋อ นี่คืออะไร หยุดหยุดคุยกันดีๆโอเคไหมพอก่อนเฮ้ยขอพี่บอกให้พอไง จะไม่หยุดอีกพอ พี่ขอร้องจะมาทำกันแบบนี้ไม่ได้ในหมู่บ้านนี้ ผมมีด
นี่แหละครับเอ็ม
คู่อลิมาห้าคนบอกจะมาเคลียร์กันที่หน้าบ้านนะครับ
ต่อยถูกเตะไม่ยั้งพอเอ็มตั้งหลักได้
ก็ใช้เหล็กขูดชาร์ฟนะครับจ้วงแทงคู่กรณี
หนึ่งในห้าล้มแน่นิ่งไปแล้วคนหนึ่ง
แล้วยังกัดมือคนที่จะเข้ามาแย่งเหล็กขูดชับนะครับ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับ
ตะบนมาบยางพรปลวกแดงระยองสองทุ่มเมื่อวานนี้
ที่เกิดเหตุเจอนายสุริยาแสงจันทร์อายุ ยี่สิบแปด ปี

กู้ภัยก็พยายามปั๊มหัวใจแต่ไม่เป็นผล

หลังเกิดเหตุเอ็มหรือนัทพงศ์เลิกภูเขียวอายุสามสิบเอ็ดปี
คนที่แทงเขาเนี่ยนะครับกับเหล็กขูดชาร์ปของกลางนะครับ
ตำรวจจับได้ใช่ไหมเอ็มก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
บอกว่าก่อนเกิดเหตุนั่งทำหมูแดดเดียวอยู่ในบ้าน
จู่คู่กรณีห้าคนนี้มาจะมาเคลียร์ปัญหากัน
แต่เกิดตะลุมบอลไปกันครับเขาก็เลยสู้แบบหมาจนตรอกครับ
ผมมาทำหมูแดดเดียวผมไปแมคโครครับมากับน้อง
แล้วผมมาทำหมูแดดเดียว ครับ และมีพวกน้องๆมาสี่ห้าคน
กับไอ้คู่ที่กรณีกับผมครับผมที่มันมาว่ามีเรื่องผม
แต่มันไม่มีอะไรผมหรอกมันก็ให้คนอื่นมาแล้วแล้ว
แล้วแล้วพี่ได้แทงเขาไหม ผมแทงครับผมแทงสองครับผม
ไม่ไม่ใช่ว่าจะแทงน้องมันนะผมอยากแทงคนที่มาก่อเหตุกับผมอ่า
มันมารุมผมปั๊บผมล้มอะผมดึงอาวุธออกมา
ผมป้องกันป้องกันตัวใช่ไหมพี่
ให้ปากคำตรงนี้เสร็จแล้วตำรวจคุมตัวเอ็มไปโรงพักนะครับ

ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปถามชาวบ้านคนเห็นเหตุการณ์ก็เล่าบอกว่า
เมื่อคืนก็ได้ยินเสียงแหละเออะโวยวายพอออกมาดูไอ้ฝั่งห้าคน
กำลังลุมกระทืบไอ้ฝั่งคนเดียวอยู่แต่สักพักนะครับเกมเปลี่ยน
นอกจากนี้นะกล้องวงจรปิดยังจับภาพช่วงเช้าที่ผ่านมา
มีผู้ชายคนหนึ่งคุณผู้ชมผู้ชายคนหนึ่งนี่ฮะนี่ฮะ
ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดหน้าบ้านในเอ็มแล้วถามหาโทรศัพท์มือถือ
คาดว่าน่าจะเป็นของฝั่งคู่กรณีตำรวจยึดไปแล้วนะครับ
ไปเป็นหลักฐานแล้วเบื้องต้นจะแจ้งข้อหาในเอ็มก่อน
ทำร้ายผู้อื่นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
รวมทั้งจะเรียกฝั่งคู่กรณีมาสอบด้วย
ล่าสุดมาพบตำรวจแล้วสองคนที่เหลืออยู่ระหว่างการติดตามตัวนะครับ
ส่วนร่างนายสุริยาผู้เสียชีวิตนะครับกู้ภัย
ส่งผ่าพิสูจน์ที่โรงพยาบาลระยองนะครับ
จะหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงครับ